ความคืบหน้ากรณีที่มีมือปืนเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ทำให้ประธานสภาเทศบาลเสียชีวิตไปหนึ่ง
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
ล่าสุดมือปืนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ได้มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว

แค้นที่ถูกผู้ตายเบี้ยวหนี้
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
คือคดีนี้มันเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะฮะ

ตอนแรกทางญาติทางครอบครัว

ต่างก็งงงวยนะฮะว่าไอ้มือปืนรายนี้

เพราะว่าแต่ละคนไม่มีเรื่องบาดหมางกับใครนะฮะ
โดยมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มากระหน่ำยิงใส่
ที่วงเล่าที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่เล็กที่หกทับเก้าภายในซอยสาม
คลองแหคูเต่าเขตเทศบาลเมืองคลองแห

ซึ่งหน้าบ้านนี้ก็มีการตั้งวงดื่มสุรากันอยู่

มีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสามราย
ก็คือหนึ่งนายธนงศักดิ์บุญยอุดมศาสตร์นะฮะ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด

เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองคลองแห

คนที่สามก็คือนางสุดใจอินทมโนถูกยิงเข้าที่ขานะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวทั้งสามส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
แต่ว่านายธนงศักดิ์นะครับเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพราะว่าถูกยิงเข้าที่จุดสำคัญคือที่ศีรษะหนึ่งนัดนะครับ
ล่าสุดคนร้ายที่ก่อเหตุได้ยอมเข้ามอบตัวกับตำรวจ

แล้วก็เป็นการเข้ามอบตัวทันทีหลังจากที่ยิงเสร็จ
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัฐ
ภูมิกับการสพหาดใหญ่เป็นผู้รับมอบตัวนะครับ
โดยคนร้ายรายนี้คือนายธวัชชัยเรืองฤทธิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี

โดยเข้ามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืน สิบเอ็ด มม.

เจ้าหน้าที่นะฮะก็ต้องสอบปากคำอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
นายธวัชชัยก็สารภาพบอกว่า
เป้าหมายที่เขาต้องการยิงก็คือคนตายนี่แหละ
คือนายธนงศักดิ์บุญยอุดมศาสตร์นะครับคือคนนี้แหละคือเป้าหมายของเขา
ส่วนที่เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองคลองแหก็คือนายปรีชาการพันธ์
แล้วก็นางสุดใจอินทมโนผู้หญิงอีกคนเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้ตายหรือว่าให้บาดเจ็บ
แต่คนที่จะเอาให้ตายก็คือนายธนงศักดิ์นะครับ
เขาบอกว่าเขามีปัญหากับนายธนงศักดิ์
หนี้สินที่ค้างกันอยู่นับล้านบาท
แล้วก็เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาดกันมีปากเสียงกันมาตลอดนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเขาตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่ผ่านมาตรงที่มีการตั้งวงดื่มเหล้ากันพอดี
เขาก็จอดรถ ลงไปยกมือไหว้คนที่รู้จักที่อยู่ในวงเล่า
จากนั้นหันไปเห็นว่านายธนงศักดิ์นั่งอยู่ในวงเล่านี้ด้วย
และนายธนงศักดิ์ก็หันมาเห็นเขาเหมือนกัน
นายธนงศักดิ์ทำทีทำท่าเหมือนจะลุกขึ้นมา
และเหมือนง้างมือจะทำอะไรบางอย่างกับเขา
ทีนี้ครับตัวของนายธวัชชัยมือปืนเนี่ยนะฮะ
ก็เลยชักอาวุธปืนที่พกมาด้วยกระหน่ำยิงใส่ไปสามนัด
แล้วก็ยิงซ้ำที่หัวอีกหนึ่งนัด
เป็นจุดที่ทำให้นายธนงศักดิ์เสียชีวิต
ส่วนที่ยิงไปแล้วไปโดนคนอื่น น่าจะเป็นกระสุนที่เป็นลูกหลงคุณ
ไม่ได้ตั้งใจยิงอีกสองคนเลยนะฮะ
โดยจากคำให้การของผู้ต้องหาตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ปมก่อเหตุจะเกิดจากปัญหาเรื่องหนี้สิน
เนื่องจากตัวผู้ตายเองก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
อาจจะมีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้อง
หลังจากนี้จะต้องสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างละเอียดอีกครั้ง
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าคนตายเอาไว้ก่อน
โดยส่งตัวไปดำเนินคดีนะครับ